พาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปสุดโอโซนไปดูธรรมชงธรรมชาติกันดีกว่าครับ
นี่เลยความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
เขาบอกว่าอยู่บนยอดดอยแม่โถ ตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
เห็นแล้วคิดฮอดเชียงใหม่เลยทีเดียว
คือวิวตรงนี้สามารถเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเป็นทุ่งยากกว้างใหญ่เขียวขจีอยู่บนยอดดอยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงากระจายไปทั่วเลยนะ อยู่บริเวณตรงเนี้ย อืม ค่ะ
ตรงนี้คือทุ่งย่าสวรรณาแห่งเมืองฮอด สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึง สามอำเภอ
ก็คือ อำเภอฮอดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน และ
ควรจะต้องไปที่นี่สำหรับการเดินทางไม่ยากนะครับเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เส้นทางถนนเชียงใหม่ฮอด
เมื่อถึงตัวเมืองอำเภอฮอดแล้วเนี่ยก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนฮอดแม่เสรียง
ไปจนถึงปากทางเข้าหมู่บ้านกองลอยตำบลบ่อสลีเพื่อขึ้นสู่ดอยแม่โถนั่นเอง
เดินทางหน่อยแต่ว่าพอไปถึงแล้วรับรองคุ้มค่าอย่างแน่นอน
ปากทางที่จะถึงจุดหมายนะระยะทางประมาณสักสิบหกกิโลเมตร
หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมว่าควรจะต้องโทรไปถามนะครับ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด
บอกอีกทีแล้วกันนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า โทรไปสอบถามกันก่อนนะครับ
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรจะต้องไปนะ
แล้วที่สำคัญจองไว้ก่อนเลยไหมล่ะวางแผนกันไว้ล่วงหน้า
ช่วงหน้าหนาวไงผมว่าหน้าหนาวเนี่ยน่าจะเหมาะแล้ว
ถ้าวางแผนดีไปเที่ยวกันสนุกสนานแน่นอน
มองเผินมองมุมกว้างไกลแบบนี้เหมือนไปเที่ยวทุ่งย่าสวรรณาจริงอะ นี่มีสัตว์ด้วยเห็นไหม
สวยมากไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ โอ้โหได้เห็นบรรยากาศดีๆชุ่มชื่นแบบนี้ ครับ
เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคุณช